ฟิตไม่แพ้กันค่ะฟิตจัดประหลัดบอกเลยนะคะ
ยกให้กับพี่เต๋าสมชายวัยสี่สิบห้าปี
ฟิตดีซ้อมวิ่งทุกวัน
ล่าสุดนะคะยังมีแพลนไปวิ่งมาราทอนที่เมืองนอกอีกต่างหาก
ฟิตแบบนี้มีเคล็ดลับดีอะไร
แล้วจะไปวิ่งตอนไหนอะไรยังไงไปฟังกันจ้า

เราเอาขยะออกจากตัวเราเนี่ยพวกสิ่งไม่ดี
ไขมันโคเลสเตอรอลอะไรต่าง
แต่เรากำลังจะทำประโยชน์ดีให้กับสังคม
วิ่งมาราธอนเมื่อกี่แมทแล้วคะพี่เต๋าเนี่ย

เพราะตอนนี้สี่สิบห้าเราก็อยากจะมีสุขภาพที่ดี

อันนี้คือเป้าหมายหลักนะคะอยากจะมีสุขภาพที่ดี

นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของคนที่ออกกำลังกายแบบจริงจัง